ถามเขายังไม่เจอท่านนายก ที่ลุงตู่เป็นน้อง
ได้โทรศัพท์แสดงความยินดีกันหรือยัง ยัง

เปรียบเป็นสภา ห้า ร้อยเหมือน เหมือนคำเปรียบ เทียบเหมือนกับว่าเป็นโจรห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ เมา ไม่เมา เป็นเปรียบ เทียบ โอ้โหก็คุณ
ก็คิดไปเอง ไม่ไม่แต่อ้าวแต่เขาบอก

ข้าพเจ้าก็มันก็ได้

แล้วไง เขาเขาบอกว่า
โดนปล้นปล้นไปอะไรอย่างเงี้ย โดนแย่ง ชิงไป ชัยชนะ เป็นปล้นนะหาปล้น ปล้นบ้าเลย
ท่านท่านถามถึงนิดนึงสิบรรยากาศ รู้สิ เอา
เอาที่จับได้ตอนนี้ให้มันได้ทำประโยชน์ได้
นะแล้ว สนับสนุนพวกที่เขา ทำงานได้ให้สำเร็จ
ได้เขาก็ติดตาม จนกระทั่งสามารถจับกุมได้เยอะแยะ